เข้าสู่วันที่ สาม แล้วนะครับกับการปฏิบัติการจับเสือของกลางกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ที่วัดป่าหลวงตาบัว
แต่ว่าการเคลื่อนย้ายก็พบกับอุปสรรคหลายอย่างครับ
โดยเฉพาะความดุร้ายของเสือทำให้ต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจครับก็คือการพบซากลูกเสือ สี่สิบ ตัวที่ถูกแช่แข็งเอาไว้
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังขยายผลต่อถึงที่มาที่ไป
ทำกลางการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำ
สัญชาตยานของเสือโครงภายในบ้านเกาะเสือ
และเขาประทับช้างบ้านหลังใหม่ในจังหวัดราชบุรี
เกือบสามชั่วโมงในช่วงบ่ายที่เจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์
ต้องระดมทีมงานร่วมปฏิบัติการ
เคลื่อนย้ายเสือของกลางได้สิบสองตัว
รวมกับของเดิมเป็น หกสิบสี่ ตัว
และยังเหลืออีก เจ็ดสิบสาม ตัว
ระหว่างการขนย้ายเสือและเก็บหลักฐาน
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในตู้แช่เย็นของวัด

เมื่อพบซากของลูกเสือหลายตัวถูกแช่แข็งอยู่
และที่เห็นอยู่นี้นะคะนี่คือซากของสัตว์ที่เจ้าหน้าที่พบ
แช่เย็นอยู่ในห้องแช่เย็นนะคะ
โดยจะเห็นว่ามีซากของลูกเสือโครงประมาณสี่สิบตัวนะคะ
รวมไปถึงซากของหมูป่าซากของเขาวัว
ซึ่งทั้งหมดนะคะอยู่ในสภาพที่เริ่มจะเน่าแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีชิ้นส่วนอวัยวะของสัตว์นะคะ
บางส่วนก็ถูกหมักดองอยู่ในขวดอย่างที่เห็นค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าซากเหล่านี้เป็นลูกเสืออายุแรกคลอด

อวัยวะบางส่วนยังถูกดองไว้ในขวดจำนวนมาก
เพื่อเตรียมทำอะไรบางอย่าง
นอกจากนี้ยังพบซากสัตว์อื่นๆ ทั้งหมีขอ กระรอก และเขากวางอีกด้วย
วัตถุประสงค์ที่เขาเก็บซากไว้ไว้ก็เราไม่สามารถจะคาดเดาได้นะครับ
แต่ว่า ทุกชิ้นส่วนของเสือเราก็ทราบว่ามีมีมูลค่าหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหนังกระดูกเล็บเขี้ยวนะฮะ
สามารถเอาไป ทำการค้าได้ทั้งนั้น
แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเสือที่เราเก็บไว้เนี่ยนะ
ซากเสือเนื้อเนี่ยมันคงเอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้แน่นอน
อาจจะมีหนังบางส่วนนะครับที่อาจจะใช้ประโยชน์ได้
เมืองต้นเจ้าหน้าที่เก็บซากสัตว์ทั้งหมดเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
และนำไปเปรียบเทียบปรับกับเสือของกลางว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่
รวมถึงขั้นตอนต่อไปจะหาตัวผู้ครอบครองซากสัตว์ป่า
เพื่อหาสาเหตุของการนำไปแช่แข็งต่อไป
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน